ความคืบหน้ากรณีที่หมาจรจัดประมาณสามสิบตัว
ไปรุมขย่ำน้องอายุหนึ่งขวบสองเดือน
กระทั่งน้องได้รับบาดเจ็บสาหัส๑๑๗แผลไม่น้อยนะคะ
เด็กอายุขวบกว่านะคุณกับ๑๑๗แผล

เพราะดีมากเลยนะคุณพ่อของน้องบอกว่าน้องใส่เสื้อกันหนาว
ก็เลยทำให้บัตรแผลอาจจะไม่ลึกมาก
แล้วก็น้องรอดมาได้นะคะแล้วก็ต้องขอบคุณคนที่ไปเห็นเหตุการณ์
แล้วก็ช่วยเหลือน้องได้สำเร็จด้วยเนี่ยนะคะ
อาการของน้องตอนนี้พ้นขีดอันตรายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่ายังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลดอยสะเก็ดนะคะ
เพราะว่าแพทย์ยังคงต้องให้ยาฆ่าเชื้อทุกแปดชั่วโมง
และตอนนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมก็มีการเฝ้าระวังว่าน้องจะติดเชื้อพิษสุนัขบ้าหรือว่าหมาบ้าหรือเปล่า
มันหลายตัวนะ มันหลายตัวนะแล้วมันเป็นหมาจรจัดนะคะ
ลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุ
ไปพบว่ามีผู้นำอาหารไปให้หมาจรจัดเป็นประจำทุกๆวันค่ะ
มีการวางพัชนะหลายต่อหลายจุดด้วยกัน
ในพื้นที่เนี่ยไม่ใช่มีแค่สามสิบตัวที่ไปรุมกัดน้องนะคุณ
ร้อยกว่าตัวค่ะร้อยกว่าชีวิตมันอยู่กันเยอะมาก
นายแสงเพชรสุวรรณมณีพ่อของน้องบอกว่า
สักประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีก่อน หมาเนี่ยจริงแล้วมันมีไม่มากนะ
แต่ชาวบ้านเนี่ยเคยไปแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
มาคุมกำเนิดสุนัขจรจัดเหล่านี้หลายครั้ง
แต่ปัจจุบันกลับพบว่า ป่าใกล้บ้านเนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะ
สองข้างทางป่าใกล้บ้านเนี่ย อยู่กันเพียบเลยค่ะ
ร้อยกว่าตัวค่ะเป็นสุนัขจรจัดทั้งนั้นเลยเนี่ยนะ

แต่ตอนกลางคืนเนี่ยเขาชอบออกมาสุนัขเนี่ยแล้วเขาก็อยู่ในป่ากันแบบนี้
ส่วนใหญ่กลางวันออกมาคือออกมามากินอาหารที่สุนัขที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเอาไปวางให้ไงคะ

สารวัตรกรมประสุทธิ์บอกว่าวันนี้ในอำเภอดอยสะเก็ด
เชิญกรมประสุทธิ์อำเภอดอยสะเก็ดเทศบาลเชิงดอยเทศบาลลวงเหนือ
มาประชุมหารือถึงทางออก
เพื่อไม่ให้ประชาชนถูกสุนัขจรจัดทำร้ายหรือกัดอีก
มติในที่ประชุมนะคะมีข้อสรุปว่า
ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจะเริ่มส่งเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์ลงพื้นที่
เพื่อจับสุนัขจรจัดที่มีนิสัยดุร้ายก่อนบางส่วนออกมาจากพื้นที่
และจะให้ทางมูลนิธิเดอะอาร์ตซึ่งเป็นมูลนิธิเกี่ยวกับสัตว์เป็นผู้ดูแล
ส่วนสุนัขในพื้นที่บางส่วนที่ยังไม่ออกมาก็จะมีการทำหมันนะ
เพื่อควบคุมการแพร่พันธุ์ไม่ให้มีการขยายพันธุ์ออกไปเป็นวงกว้าง
และมีการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันเชื้อพิษสุนัขบ้าด้วยค่ะ
พวกนี้มาตรการขั้น อันที่หนึ่งนะครับก็จะดำเนินการ จับสุนัขที่มีเป็นหัวโจก
ว่าเป็นหัวโจกหรือว่าเป็นดุร้ายจำนวนสามตัวเอาสามตัวนี้ให้ ไปกักขังฝากไว้ที่มูลที่เดอะอาร์คนะครับ
และจะทำหมันนะครับควบคุมประชากรสุนัขโดยการทำหมัน
แล้วก็ทำวัคซีนเจาะเลือดหาเชื้อส่งโรงพยาบาลนครพิงค์นะครับ
ยาว ยั่งแบบยั่งยืนแต่ก็คงจะหา พื้นที่หรือพื้นที่ที่อื่นที่เราสามารถรองรับสุนัข ตรงจุดนี้ได้
หลังจากนั้นก็มีการฉีดวัคซีนแล้วก็มีการทำหมันเพื่อไม่ให้มีการขยายพันธุ์

ร้อยกว่าตัวไม่สามารถขนออกไปได้หมดอย่างแน่นอน
สิ่งที่ต้องทำก็คือตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเนี่ย
ชาวบ้านจะต้องไม่เอาอาหารไปให้สุนัข
เพราะถ้าเกิดว่ามีอาหารเนี่ยหมามันก็ไปอีกเฮโลโลกันไป

นายชุติพลสารเปง นายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอยเนี่ยนะคะ ล่าสุดได้มีการเข้าเยี่ยมอาการของน้อง
ผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วยืนยันว่าจะรับผิดชอบค่าเสียหายให้ทั้งหมดค่ะ